วจภูธรจังหวัดยะโสธรนะครับ มีคำสั่งดังต่อไปนี้นะครับ
หนึ่งเปลี่ยนพนักงานสอบสวนให้เป็นทางจังหวัดดำเนินการเอง
ค่อนข้างมั่นใจในตำรวจยโสธร
แต่ถ้าเกิดให้ท้องที่ทำคาดว่าศักยภาพไม่เพียงพอจะทำคดีนี้ได้
และอย่างที่สองครับขอให้มีการคุ้มครองพยานในหมู่บ้าน

เพราะว่าเขามีความหวัดกลัวว่าถ้าจับใครไม่ได้เนี่ย

ซึ่งพยานปากนั้นก็บอกว่าไม่ได้ทำ
แต่เราก็ยังอยากให้ตำรวจสอบปากคำให้มันชัดเจน
ที่เห็นในที่เกิดเหตุเลยคือ
วันนี้ที่พามาเนี่ยมีพยานที่เห็นตัวผู้ตายครั้งสุดท้ายที่ยังไม่ตาย
พยานที่เห็นตอนทะเลาะกันอย่างรุนแรง

ตอนหนูจะออกไปเขาก็บอกว่า
ถ้าเขาเป็นอะไรไปว่าไม่เห็น
พ่อ แปลว่าเขาเป็น

ไม่มีอะไรเลยนะก่อนที่จะเจอกระดูกอะมีกลิ่นแต่แกก็ไม่ได้เอะใจอะไรพออีกสองสามวันมาก็มีก็เจอกระดูกพ่ออะค่ะ

เพราะว่าลูกสาวเนี่ยยังไม่ยอมแพ้นะคะ
คืออย่างน้อยไม่ว่าจะลงเอยแบบไหนก็แล้ว
แต่ขอให้ได้คำตอบว่าตกลงพ่อเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะ
ให้คุณผู้ชมฟังในส่วนของคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่ได้ตามตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
มันมีคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปีนี้
คำว่าต้นปีนี้คือว่าลูกสาวมาร้องที่ส่วนกลางนะคะ
และคุณพ่อเนี่ยหายไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
วันที่พ่อหายไปคือไปประมาณช่วงเที่ยงออกจากบ้านไปนะคะ
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็หายไปไม่กลับมาอีกเลยนะคะ
แล้วก็ไม่รู้จะไปตามที่ไหนอะไรยังไง
จนกระทั่งมาเจอกระดูก เมื่อวันที่ ช่วงกลางเดือนมีนาคมนะคะ
มาเจอกระดูกที่มีนาคมขออภัยค่ะยี่สิบสองมีนาคมนะคะ
มีนาคมแล้วยี่สิบสองเมษายนเนี่ยได้ผลตรวจกระดูกออกมาว่าเป็นพ่อเขาจริง
ก็เท่ากับว่าพ่อเขาเสียชีวิตจริงอย่างที่เขาสงสัยตั้งแต่ทีแรก
ทีนี้ก็เลยย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่พ่อหายตัวไป
เพราะว่าก่อนที่จะหายตัวไปพ่อพูดเหมือนพูดให้รู้ไว้ว่าพ่อเนี่ยทะเลาะกับใคร
มีปากเสียงกับใครแล้วพ่อสงสัยใครถ้าเกิดว่าโดนทำร้าย
แล้วก่อนหน้าที่จะหายไปวันนั้นพ่อก็เล่าให้ฟังบอกว่ากังวลนะคะ
เหนือจากเรื่องที่ทะเลาะกับคนในหมู่บ้านแล้วเนี่ย
กังวลเพราะว่าเถียงนาหรือว่ากระท่อมที่นาเนี่ยนะคะ
มีรอยเท้าคนขึ้นไปวันที่หายตัวไปเนี่ยกะจะไปซุ่มดูว่าเป็นรอยเท้าใคร
ตอนนั้นทางครอบครัวก็คือตัวลูกสาวคนโตที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องจริงจังอะไรนะคะ
ก็เลย ไม่ได้เอกใจว่าจะเกิดขึ้นจนสุดท้ายหายตัวไปพบกระดูกตรวจกระดูก
แล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบ
เราคุยกันสายแรกกับคุณสุกัญญาใจทัศน์นะคะที่เพิ่งจะมารายการเราเมื่อสองวันก่อนค่ะ

คุณสุกัญญาวันนี้ไปทำอะไรมาแล้วบ้างตัวคุณสุกัญญานะคะ
ก็คือวันนี้ไปยื่นหนังสือให้กับผู้การค่ะที่จังหวัดค่ะ
ไปพร้อมกับทนายรณรงค์แล้วค่ะแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ญาติญาติค่ะแล้วก็ชาวบ้าน

ท่านพูดคุยคุยด้วยนานไหมคะ

ท่านก็บอกว่าเดี๋ยว ประมาณว่าก็คือจะมีข้อสรุปให้อีก พรุ่งนี้ค่ะ วันพฤหัสนะคะ
วันพฤหัสคือวันพรุ่งนี้เนี่ยตามข่าวบอกว่าจะมีการประชุมกันใช่ไหมคะตำรวจจะประชุมกันใช่ไหมคะ
คำตอบที่ท่านบอกว่าจะมีให้คือหมายถึงว่าอะไรคะ
อาจจะหมายถึงว่าแบบคดีผลสรุปจากประมาณว่าโครงกระดูกพ่อหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะอันนี้ไม่
มั่นใจเพราะว่าแกบอกว่าคือพรุ่งนี้ค่ะจะให้คำตอบมาค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะคะคือกระดูกที่พบในครั้งแรกเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมเนี่ยตรวจสอบแล้วเป็นกระดูกของคุณพ่อคุณสุกัญญาจริงถูกไหมคะ

แต่ทีนี้พรุ่งนี้ที่ตำรวจจะคุยกันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการทำคดีถูกไหมคะ

เรียนเข้าใจเข้าใจถูกไหมว่าพรุ่งนี้ประชุมกันแล้วเนี่ยน่าจะออกมาในกรอบว่าตกลงแล้ว
คดีนี้เนี่ยสงสัยว่าคุณพ่อถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วถ้าสมมุติมีน้ำหนักด้านนี้จริงเนี่ยก็คือจะรับเป็นคดีอาญาอย่างที่ผู้การให้สัมภาษณ์เราไว้วันนั้นอันนี้ใช่ไหมคะ

แล้วดูน้ำหนักจากคุยกันมีคุยนอกรอบอะไรไหมคะว่าตกลงแล้วตำรวจดูน้ำหนักจะไปทางว่าอาจจะเสียชีวิตเองหรือว่ามีคนทำร้ายคะ
อันนี้ยังไม่มีนอกรอบค่ะก็คือพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เขาจะให้คำตอบแล้วล่าสุดนะคะพอดีทนายรณรงค์อะค่ะก็ลงพื้นที่ที่บ้านนะคะเจอกระดูกเพิ่มอะค่ะ
ตรงใกล้กับที่เดิมเลย ที่เดิมนะคะ อยู่ใกล้บริเวณเดียวกัน
ไม่คุยค่ะก็คือเหมือนแบบเหมือนเขาเขาไถเขาเรียกอะไรเขาไถยกร่องไอ้
ที่ป่าอ้อยที่เจอโครงหัวกระโหลกพ่อ
คือวันนี้ทนายลงไปพื้นที่เจอกระดูกประมาณนิ้วครึ่งได้ค่ะ
เป็นกระดูกส่วนไหนพอจะเดาได้หรือบอกได้ไหมคะ
อันนี้หนูเดาส่วนตัวนะคะอ่า

ซี่โครงหรือเปล่าค่ะประมาณนี้อันนี้หนูเดาเองนะ
คืออันนี้เดินเดินไปแล้วเจอเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณทนายรณรงค์ค่ะกับทีมนักข่าวอะค่ะลงพื้นที่เองเลยค่ะ
ทนายรณรงค์เขาแบบคือเห็นปั๊บแล้วเขาคิดว่าเป็นกระดูกเลยเหรอ?
ก็คือหลายคนเสียงเดียวกันเลยว่ากระดูกค่ะ ห่างจาก
ห่างจากจุดเดิมที่เจอกระดูกรอบที่แล้วมีมีนาคมเนี่ยเยอะไหมคะ
ประมาณไม่ไกลมากค่ะประมาณแค่ยังไงล่ะ

ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะไม่ถึงเก้าด้วยซ้ำอะค่ะ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ่า
เอ๊ะแล้วอีท่าไหนถึงเพิ่งมาเจอตอนนี้คะ
โอ้โหเดี๋ยวนะคือที่คุณพ่อหายตัวไปคือยี่สิบเจ็ดกันยายนนะคะ
แล้วมาพบกระดูกเนี่ยคือยี่สิบหกมีนาคมนะ แล้วก็ตรวจยืนยันกระดูกยี่สิบสองเมษายน
แล้ววันนี้เนี่ยพบกระดูกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
คืออันนี้จะเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะที่เจอกระดูกเพิ่มค่ะ

วันนี้ครั้งที่สามค่ะสามรอบแล้วค่ะมันเจอ

เพราะตามที่ไล่เรียงกันวันนั้นนี่มีรอบแรกคือรอบแรกไหมยี่สิบหกกันยายี่สิบหกมีนาคม

ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดูขอดูในข้อมูลก่อนนะคะพอดีหนูก็ลืมไป แล้วพบตอนไหนอีกนะคะ อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคือคือพบอยู่ที่ที่เดิมที่เก่าเลยเหรอคะ?
ใช่ค่ะห่างกันไม่ถึงก้าวอะค่ะ
แล้วกระดูกรอบที่สองที่เจอเนี่ยเจอเยอะไหมคะ
ประมาณสองชิ้นนะคะแต่ยาวอยู่อะค่ะ
แล้วพอจะรู้ไหมว่าเป็นกระดูกอะไรคะ
ตอนนี้คือตอนช่วงที่สองนี่คือกำลังส่งไปตรวจอยู่ค่ะแต่ก็คือกระดูกมนุษย์เลยอะค่ะ รอบ
รอบที่สองเนี่ยต้องส่งไปตรวจก่อนว่าใช่กระดูกไหมเป็นกระดูกคุณพ่อหรือเปล่าด้วยใช่ไหมคะ
ยี่สิบหกพฤษภาค่ะวันอาทิตย์ยี่สิบหกพฤษภา ยี่สิบหก

แล้วก็มาเจอวันนี้อีกใช่ไหมคะเป็นครั้งที่สามใช่ไหมวันนี้

ก็ต้องส่งตรวจก่อนแหละใช่ไหมคะว่าเป็นกระดูกมนุษย์ใช่ไหมเป็นกระดูกของคุณพ่อใช่หรือเปล่า

วันนี้ลงลงกันมีหน่วยงานไหนลงไปด้วยบ้างคะคุณสุกัญญา
ก็จะมีทีมนักข่าวอะค่ะแล้วก็ทีมทนายรณรงค์อะค่ะแล้วก็ชาวบ้านค่ะ อืม มี
มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานหรือตำรวจลงไปด้วยไหมคะ

ชาวบ้านนี่คือเฉพาะญาติญาติเราหรือว่าคนในหมู่บ้านด้วยกันคะ
คนในหมู่บ้านค่ะแล้วก็ญาติญาติกันค่ะ
ลักษณะที่เจอเหมือนกับเจอสองรอบแรกไหมคะคือเป็นลักษณะที่โดนเผาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะก็คือกระดูกนี่คือร่อนแล้วค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของที่ตรงนั้นตรงนั้นน่ะไม่ใช่ที่บ้านของคุณสุกัญญาใช่ไหมคะ

ของเพื่อนบ้านคนอื่นค่ะ
เจ้าตัวเจ้าตัวเจ้าของที่อะค่ะรู้รู้ไหมว่ามีกระดูกพบอยู่หลายรอบอะค่ะ

แต่เขารู้ว่าจะมีการลงมาตรวจมาดูกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็น่าจะทราบแล้วมั้ง
เพิ่มเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะนี่

คือเดี๋ยวเดี๋ยวที่ฉันจะได้คุยกับทนายรณรงค์ด้วย
แต่ว่าเบื้องต้นได้คุยกันก่อนไหมว่าลักษณะแบบนี้
หรือว่าอาจจะเป็นอีกแบบก็ได้
คืออาจจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุใด
หรือแบบอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกระทันหันแล้วเสียชีวิตเอง
แล้วก็เผอิญว่าโดนเผาไปกับไล่อ้อยจริงเนี่ย
อันนี้คือคุณสุกัญญาเริ่มเบี่ยงมาทางนี้ยังคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพ่อจะไปตายตรงนั้น

ถ้าเกิดคนไปตายอีกรองเท้าก็ต้องครบหมวกเสื้อผ้า

อันนี้คือตอนที่เจอเสื้อผ้านี่คือเขาอยู่กองต่างหาก

ถ้าเกิดว่าตายไปตายเองก็คือเสื้อผ้าก็ต้องอยู่ติดกับกระดูกสิคะ

แต่ทีนี้เรียนลองสงสัยแทนนะคะ
ลองสงสัยแบบลองแย้งแล้วช่วยกันคิดเนาะนะคะ
ว่าถ้าทิ้งเวลามาตั้งแต่กันยายนแล้ว
คือหายไปเนี่ยยี่สิบเจ็ดกันยายนแต่ไม่ทราบว่าเกิดเหตุเนี่ยตั้งแต่วันไหนเนี่ยนะคะ

เป็นไปได้ไหมที่ก่อนหน้านี้ที่อาจจะคาดการณ์กันไปเองนะคะ
เช่นอาจจะสัตว์กัดแทะหรือว่าโดนเผาไปแล้ว
เจอลมเจอแดดต่างเนี่ย
คือไม่คิดมาทางนี้เลยใช่ไหมคะคุณสุกัญญา
ไม่ค่ะ
คุณสุกัญญาวันนี้เนี่ยตอนที่ไปเจอตำรวจเนี่ยนะคะ

ยังไม่ได้มีการเรียกใครไปสอบเพิ่มเลยใช่ไหมคะของวันนี้
ก็คือทางทางหนูนี่พาไปอะค่ะอ๋อพาพาไป

สองสามคนนะคะ
แล้วแล้วสองสามสองสามคนที่ว่านี้นี่ ยอมไปใช่ไหม
หมายถึงว่าไม่ได้กลัวหรือว่าหรือว่ากังวลเหมือนกันคะ
ก็กังวลเหมือนกันนะคะ

ก็คือเอาตามที่เรารู้เห็นจริงค่ะ อืม
ไม่ใช่ญาติญาติกันใช่ไหมคะไม่ใช่ญาติใกล้ญาติ
ไกลญาติห่าง ไม่ค่ะไม่ไม่ใช่ญาติกัน
คุณสุกัญญาชาวบ้านในพื้นที่นี่กลัวเรื่องนี้มากไหมคะ
หมายถึงแบบคนที่อาจจะรู้เห็นมีเบาะแสอยู่ร่วมเหตุการณ์บางส่วน
แบบที่จะประติดประต่อกันเนี่ยคือมันมีความหวาดกลัวในพื้นที่จริงหรือเปล่าคะ

ใช่ค่ะทางชาวบ้านนี่คือหวาดกลัวคือแบบ
รู้แต่ยังไม่กล้าให้ข้อมูล เหมือนเขายังติดอะไรบางอย่างอยู่
ทางเจ้าหน้าที่อาจจะยังไม่ให้ความไว้วางใจมั่นใจประมาณนี้ค่ะ
ตอนที่พาไปนี่ไปไปกันเงียบหรือไปกันแบบยกคณะไปใหญ่โตคะ

เกือบสี่สิบห้าสิบคนได้ค่ะก็จะมี ชาวบ้านมีญาติญาติค่ะ
ผู้ที่คุณสุกัญญาสงสัยเนี่ยเขารู้ไหมว่า
ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างหรือว่าได้เห็นหน้าค่าตาหรือผ่านเฉียวกัน
ฉลับฉลับกันมีไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องผ่านทางทางไปทางมาไปหาตำรวจไปโรงพักอะไรนี้ไม่ต้องผ่านกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ

ชาวบ้านนี้เนี่ยนะคะเท่าที่คุณสุกัญญาพอจะทราบไม่ต้องบอกหรอกว่าเป็นใครแต่ว่า
คิดว่ามีมีมากกว่าสองสามคนไหมคะ
ที่อาจจะ จ๋า เยอะด้วยซ้ำ

ประมาณเนี้ยค่ะ อืมอืมค่ะ ตำรวจยังไม่ได้บอกว่าให้

ตำรวจยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าคดีมันยากอาจจะต้องทำใจหน่อยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยคือตำรวจยังไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหมคะ
ก็คือพี่เขาว่าเดี๋ยวพี่เขาจะทำให้

เต็มที่อย่างนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ที่จะประชุมกันเนี่ยนะคะผู้การ
ผู้การท่านประชุมเองเลยป่ะคะ

ท่านบอกไหมว่าท่านจะเป็นคนประชุมด้วยเองอะค่ะ

คุณสุกัญญาเดี๋ยวเราจะได้คุยกับน้องสาวของคุณสุกัญญาคือคุณขวัญตาใช่ไหมคะ
คุณขวัญตาเนี่ยสนิทกับคุณพ่อมากกว่าคุณสุกัญญาอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องก็คือจะอยู่กับคุณพ่อที่บ้าน
ส่วนหนูก็คือทำงานที่ในเมืองอะค่ะ
คือจริงแล้วเขาใกล้ชิดเพราะว่าเขาอยู่กับพ่อทุกวันใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเขาอาจจะได้ยินเรื่องที่พ่อกังวลมาก่อนที่วันนั้นจะพูดกับคุณสุกัญญาซะอีกใช่ไหม

ใช่ค่ะ อ่างั้นเดี๋ยวขอวางสายคุณสุกัญญาก่อนแล้วเดี๋ยวรายการเราพัก
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกับน้องสาวของคุณสุกัญญานะคะอีกหนึ่งคน
ยังไงขอบคุณคุณสุกัญญาตอนนี้นะคะแล้วเดี๋ยวตามข่าวนี้กันต่อค่ะ

คุณผู้ชมคะเราคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะคุณขวัญตาใจทัศน์นะคะคุณขวัญตาสวัสดีค่ะ

คุณขวัญตาอยู่กับคุณพ่อตลอดเลยใช่ไหมเป็นลูกที่สนิทกับพ่อเลยใช่ไหมคะ

คุณขวัญตาคืออย่างคุณสุกัญญาเนี่ยบอกว่าได้คุยวีดีโอกับคุณพ่อพร้อมคุณแม่อยู่ด้วยเนี่ยก็คือวันที่หายตัวไป แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวที่คุณพ่อกังวลเนี่ยนะคะส่วนคุณขวัญตาเนี่ยรู้เรื่องมาก่อนหน้าวันที่คุณพ่อจะหายตัวไปไหมคะ
วันนั้นก็อยู่ด้วยกันค่ะ ที่สาววีดีโอคอลหาพ่อนะคะ
แล้วรู้ก่อนไหมรู้ก่อนที่พ่อจะบอกพี่สุกัญญาไหมคะ
ไม่ค่ะรู้พร้อมกันเลยค่ะ
พ่อไม่เคยมาบ่นก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ

ก็เครียดค่ะวันที่พ่อพูดด้วย

ค่ะเพราะว่าหนูน่ะจะอยู่กับสามีค่ะ
กลับไปกลับมาหาพ่อทุกวันอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าก็มีงานทำ
หนูก็ประมาณสองถึงสามวันก่อนที่พ่อจะเห็นรอย

แม่เลยพูดว่าพ่อเล่าเรื่องให้ฟังหรือยัง
พ่อก็เลยบอกหนูก็เลยบอกแม่ว่าพ่อเล่าให้ฟังแล้ว
ตอนแรกแม่พ่อไม่ยอมเล่าให้ฟังค่ะ

คือเราถามว่าพ่อเครียดอะไรหรือว่าหรือสังเกตจากอะไรคะ
เพราะว่ากลัวแม่ไม่เชื่อไงค่ะ
เลยไปบอกกับสะพ้ายของเพื่อนบ้านเลยค่ะ
ว่าถ้าพ่อเป็นอะไรไปก็บอกเหมือนบอกเมียกับลูกด้วยนะ

พ่อไปพูดกับคนคนเพื่อนที่เป็นเพื่อนบ้านก่อนที่พูดกันในครอบครัวซะอีกเหรอคะ

ก็ไปถามเหมือนว่าคนที่สะพ้ายคนที่พ่อ
เหมือนรู้ว่าพ่อไปได้ยินตอนเขาทะเลาะกันนะคะ
ก็เลยไปถามว่ารุนแรงไหมพอไปถามคนคนนั้นแบบนี้เลยค่ะ
คุณขวัญตาจ๋าคืออย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่ถามแล้วคุณขวัญตาเล่าเนี่ยนะ
เอาให้สบายใจก็คือไม่ต้องพูดชื่อเนาะ
ไม่ต้องพูดชื่อเลยไม่ต้องพูดชื่อใครเลยเนาะนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณขวัญตากำลังจะบอกว่าคือเพื่อนบ้านคนนี้เนี่ย

ก็เลยบอกแม่ว่าพ่อเหมือนมาสั่งความไว้อย่างนี้นะคะ
อืม ผัวว่าอย่างนี้ค่ะ
แม่ก็เลยถามพ่อทำไมไม่พูดกับแม่
เพราะว่าแม่กลัวเหมือนว่าพ่อน่ะกลัวแม่กังวลคิดไปด้วย

แม่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ง่ายด้วยค่ะ
ปกติคุณพ่อ มีปากเสียงกับใครบ่อยไหมคะ?

เหมือนแกจะเป็นคนดื่มเหล้าแค่เวลาเป็นงานไม่ใช่ดื่มทุกวัน
แต่พอพ่อดื่มเนี่ยก็เหมือนว่าวันนั้นต้องกินทั้งวัน
เป็นคนสนุกสนานอะไรประมาณนี้ชอบดื่มค่ะ
ไม่ดื่มทุกวันเป็นคนไม่ดื่มทุกวัน

ดื่มเยอะค่ะ
เวลาดื่มพอดื่มแล้ว สมมุติพอดื่มแล้วเริ่มมึนๆกึ่มๆถึงขนาดเมาไม่รู้ตัวเคยไหมคะ

คนในหมู่บ้านของหนูจะรู้นิสัยของพ่อเขาไม่ถือสาอะไรค่ะ
ไม่ถือสาแปลว่ายังไงคะพอพอคุณพ่อกึ่มแล้วจะเสียงดังเหรอหรือยังไงคะ
ค่ะก็เสียงดังก็พูดตามเหมือนคนที่บ้านหนูจะรู้ว่าแกเป็นคนนิสัยยังไงเขาไม่ถือสาอะไรเลยค่ะ
อ่าแล้วคนที่พ่อทะเลาะด้วยน่ะเขาเป็นคนต่างหมู่บ้านมาอยู่หมู่บ้านของหนู
เขาไม่รู้นิสัยใจคอแล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่าเขานับถือพ่อเป็นพ่อเหมือนที่เรานับถือพ่อหรือเปล่าก็ไม่รู้
คือตอนที่มีเรื่องมีราวกันตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณพ่อดื่มใช่ไหมคะ
ดื่มค่ะ ถึงทะเลาะกัน อ่า ถึงเมาไหมถึงเมาไหม
ก็มีสติอยู่ค่ะไม่เมาเท่าไหร่ค่ะ
แต่ทีนี้เห็นที่คุณสุกัญญา
เคยให้ข่าวไว้เนี่ยคือว่ามีการทวงเงินกันด้วยก็เลยดูจะไม่ค่อยพอใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าเอ่อ
ตอนที่ทะเลาะกันเนี่ย อยู่กันหลายคนไหมคะ

แล้วเพื่อนบ้านคนที่มาบอกคุณแม่เนี่ยว่าพ่อไปบ่นแบบนี้เนี่ยเขาอยู่วันที่ทะเลาะกันด้วยไหมคะ
ก็อยู่เขาก็ได้ยินค่ะ

เขาก็อยู่ทั้งตอนที่มีปากเสียงกันแล้วคุณพ่อก็ไปบอกเขาว่าพ่อกังวลอย่างนี้ด้วยอะสิ
ก็ไม่ค่ะบอกแต่คนที่บ้านค่ะที่พ่อพบรอยบนเถียงนาก็เลยมาบอกมาเล่าให้ฟังก็เล่าให้หนูฟังเหมือนกันค่ะ
แล้วที่พ่อไปเล่าให้ให้สะพ้ายข้างบ้านฟังใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่บอก

พูดเรื่องเจอรอยเท้าหรือไปพูดเรื่อง เรื่องสงสัยว่า ว่าใครจะมาทำร้าย

เอางี้คุณขวัญตาคือจะบอกว่าคนที่รู้เรื่องตอนทะเลาะกันก็มีอยู่หลายคนใช่ไหมคะ

เหมือนว่าพ่อไปหาเขาว่าพ่อทะเลาะเขาน่ะรุนแรงไหมพ่อถามว่าอย่างนี้เพราะว่าพ่อไปพบรอยเท้าบนเถียงนาค่ะ
เขาเป็นอะไรไปเขาเหมือนสั่งความไว้เลยเลยค่ะ
คือพ่อเหมือนไปย้อนถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหม

วันนั้นทะเลาะกันมันแรงไหมใช่ไหม
ว่าพ่อเหมือนเมาแล้วไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไปด้วยนะคะ
แล้วแล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ทะเลาะกันเขาบอกว่าทะเลาะกันแรงไหมคะ
เขาก็บอกพ่อว่าทะเลาะกันแรงเขาบอกว่า
รงอยู่เขาบอกกับพ่ออย่างนี้ค่ะ
เลยว่าไปพบรอยเท้าบนเถียงนาก็เลยสั่งความไว้ว่า
ถ้าพ่อเป็นอะไรไปเหมือนสั่งความไว้ว่าถ้าเป็นอะไรไปก็บอกลูกบอกเมีย
ด้วยนะพ่อบอกว่าอย่างนี้เลยค่ะ
เอ๊ะคุณขวัญตาจ๋างั้นอย่างนี้แสดงว่าคุณพ่อก็อาจจะ อาจจะถึงกับไม่รู้ตัวป่ะคะตอนที่ทะเลาะกันอะ
ใช่พ่อไม่รู้ตัวบางทีเมาก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไปตอนเมาอะค่ะ
คุณพ่อเวลาเวลา เวลาเริ่มไม่รู้ตัวแล้วจะจะใช้คำรุนแรงเหรอคะหรือหรือแค่เสียงดังหรือยังไงคะ
ก็เสียงดังค่ะเวลาเมาอืมใช้
ใช้คำรุนแรงไหมใช้คำดุไหมหรือยังไงคะ
ถ้าเขาโมโหเหมือนต่างคนต่างโมโหก็อาจจะมีบ้างก็ไม่รู้นะคะก็ไม่ได้ยินตอนที่พ่อทะเลาะกันกับเขา
เอ๊คุณคุณขวัญตาตอนที่คุณพ่อบอกเนี่ยคุณขวัญตาเชื่อไหมว่าว่าจะมีใครถึงขนาดคิดจะทำร้ายพ่อตามที่คุณพ่อกังวลอะ
คุณขวัญตาคิดว่าเป็นไปได้เหรอคะ?
ตอนแรกก็ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าแถวนี้ไม่คิดว่าใครจะกล้าทำร้ายพ่อถึงกับชีวิตค่ะ
อืม ตอนนี้ที่บ้านเนี่ยเชื่อว่าพ่อโดนทำร้าย อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะไม่เชื่อว่าเกิดจากเหตุอื่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ผู้ต้องสงสัยเขาก็เหมือนเราสงสัยเขาตอนที่พ่อหายตัวไปเขาก็มากับ
เหมือนอยู่ที่บ้านหนู
แต่ว่ารีบหนีนะคะอืม
จนมีเรื่องเขาไม่กล้ามาที่บ้านเลยนะคะแต่ช่วงนี้เหมือนว่าเรื่องจะเงียบเขาก็กล้ากลับมาที่หมู่บ้านนี้เหมือนเดิมค่ะ
อืมคือตอนที่เกิดเดี๋ยวยังไงยังไงนะคะคือเอางี้คนที่ทางบ้านสงสัยเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นแต่ว่ามาอยู่ที่หมู่บ้านใช่ไหมคะ
เขาเป็นคนหมู่บ้านอื่นมาอยู่
หมู่บ้านหนึ่งแต่หนูคิดว่าเขาก็มีส่วนรู้เห็นร่วมกันกับครอบครัวของเขาคิดว่าอาจจะเป็นน้องชายเขาหรือเปล่าที่มาทำกับพ่ออย่างนี้นะคะ

ก็ไม่คุ้นเคยกันแต่ว่าก็เห็นหน้ากันช่วงที่ไม่มีเรื่องอะไรนะคะ
อ่าก็ทักทายกันใช่ไหมคะ
ก็ไม่ทักท้ายเพราะว่าเราไม่ได้สนิทกับเขาไงค่ะ
อืม
ตอนทะเลาะกันเหมือนว่าเขาน่ะยุให้ แม่กับ กับสามีเขาน่ะมีอารมณ์ไปด้วยเหมือนให้มันรุนแรงขึ้นนะคะ
อืมอืม
เหมือนน่าจะมีน้องชายเขาร่วมด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ

คุณ คุณขวัญตาคือนะตอนนี้เนี่ยทางบ้านเนี่ยไม่คิดว่าเป็นอย่างอื่นเลยนะคะ
แล้วก็จากเหตุการณ์ที่เล่าตามที่พ่อพูดเอาไว้ก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ยก็คือเชื่อว่าสิ่งที่พ่อพูดก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละใช่ไหม

พ่อก็ได้สั่งเหมือน ถ้าวันนั้นถ้าพ่อหายตัวในวันที่เห็นรอยเท้า พ่ออาจจะไม่ได้สั่งอะไรไว้กับเราเลย ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเหมือนเขา กะเวลาไม่ถูกพ่อไปตอนตอนเช้าแล้วค่ะ วันที่เห็นรอยเท้า
ก่อนพ่อจะไปกรีดยางตอนตีสองค่ะ
เออกำลังจะถามกำลังจะถามว่าตามปกติพ่อไปที่เถียงนาเนี่ยไปกี่โมงคะ
ช่วงตีสองค่ะไปกรีดยางค่ะ
แล้วที่พ่อบอกไหมว่าตอนที่เห็นรอยเท้าเนี่ยเห็นตอนไหนของวันไหนคะ
ก่อนก่อนทะเลาะกันประมาณได้สามวันค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าทะเลาะกันได้ประมาณสามวันพ่อก็ไปเจอรอยเท้า
ไปทางที่บนเถียงนาแต่ว่าพ่อไปตอน
ใกล้จะสว่างแล้ว เหมือนเขาออกไปก่อนแล้ว เหมือนเขามาดักรอพ่อ แต่ว่าพ่อไปตอนใกล้จะสว่างแล้วไงคะ อ๋อไม่ไม่
ไม่ความหมายคือคุณขวัญตาบอกว่าคือเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกับคนในหมู่บ้านก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยพ่อไปเจอรอยเท้าใช่ไหม

แบบนี้นะไม่ใช่ไปเจอรอยเท้าก่อนเรื่องทะเลาะไม่ใช่นะคือ อ่ารอยเท้าเนี่ยเจอหลังจากที่ทะเลาะกันแต่ทีนี้ที่เมื่อกี้ที่เรียงลำดับเวลาที่บอกก่อนเนี่ยคือเวลาของวันใช่ไหมคะ ใช่

เวลาของวันที่พ่อเดินทางไปนะเอาอย่างนี้ เดี๋ยวดิฉันจะคุยกับทนายรณรงค์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าได้สายผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนทะเลาะกันเดี๋ยวจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงตอนนี้ขอบคุณคุณขวัญตาก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะคุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะที่มารายการเราแล้วก็บอกว่าอยากจะขอเข้าพบทางผู้การพินโยนะคะผู้การจังหวัดยโสธรนะคะก็ได้ไปพบมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้เจอกระดูกเพิ่มเติมที่พื้นที่ด้วยนะคะทนายรณรงค์สวัสดีค่ะ

ก็ไม่เข้าใจว่าตอนที่

รอบสองเนี่ยทำไมมันยังมี
กระดูกเหลืออีกกระดูกตัวนี้ยาวประมาณยี่สิบ
โผล่ออกจากออกมาจากผิวหน้าดิน

ไถอ้อยเนี่ยเขาไถ
เจาะหน้าดินออกมาแสดงว่าอาจจะมี
กระดูกอีกหลายส่วนที่ถูกฝังอยู่ในหน้าดิน

เจอมาเนี่ยยังไม่เจอกระดูกส่วนซี่โครงเลยสักชิ้น

เจอเนี่ยก็คืออยู่ในบริเวณเดียวกัน

รอบแรกใช่ไหมคะ ห่างจาก

ประมาณสักเมตรยี่สิบได้ครับ

แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบโดนแยกกระดูกมันเป็นไปได้ไหมอย่างนั้นอะ
คือผมคิดว่ายังไงผู้ตายเนี่ยก็จุดสุดท้ายที่ศพ
หรือว่าตัวผู้ตายมาอยู่ก็คือจุดนี้
คือถ้าเราย้อนกลับไปดูจุดที่เป็นเขียงนา

จะพบว่าผู้ตายออกจากบ้านไปแล้วก็ไปที่เถียงนา

เพราะว่ารถจักรยานที่ผู้ตายปั่นไปเถียงนาน
จอดอยู่ก่อนถึงเถียงนา

ใช่ก็คือผู้ตายเดี๋ยวจะมีนิสัยอย่างหนึ่ง

วันนั้นผู้ตายพกปืนแก๊ปไปด้วย
เพื่อจะเอาไปไว้ซุ่มคนที่จะมาทำร้ายหรือยังไงไม่ทราบ

ย่ามก็จะมีมีดที่ใช้สำหรับกรีดน้ำยาง
ทีนี้ในเขียงนาเนี่ยไม่พบทั้งปืนของผู้ตาย

พบเพียงจักรยานของผู้ตายจอดอยู่

ซึ่งจักรยานเนี่ยทางชาวบ้านบอกว่าผิดวิสัยปกติปกติจักรยาน
ตายจะหันหันหน้าไปทางเถียงนาแต่ว่าวันนั้นเนี่ยหันหันมาอีกทางนึง แต่ตรงนั้นผมก็ยังไม่ติดใจเท่าไหร่

ประมาณสักสองร้อยเมตรถึงสามร้อยเมตร
พบรองเท้าผู้ตายจุดหนึ่ง
พบหมวกผู้ตายอีกจุดหนึ่ง
เสร็จแล้วเนี่ยจากจุดเนี้ย
ผ่านไปอีกประมาณสองกิโล

พบ กระดูกของผู้ตายอยู่ในไร่อ้อย
โดยจุดที่พบกระดูกของผู้ตายเนี่ย
สามารถที่จะขับรถยนต์รถกระบะนะครับ
เพราะมันเป็นทางดินเข้าไป
ถึงจุดที่เป็นชาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
จุดเขตแดนระหว่างทุ่งนากับไร่อ้อย

เดินเข้าไปประมาณสามเมตรจะพบกระดูกท่อนแรก
เดินเข้าไปประมาณหกเมตรจะพบกระโหลกศีรษะ
โดยในจุดนั้นเนี่ยนอกจากจะพบกระดูกแล้วเนี่ย
ยังพบเสื้อผ้าผู้ตายห่างจากจุดที่พบกระโหลกไปประมาณสักสองประมาณสักสองเมตรกว่า
พบย่ามของผู้ตายห่างออกไปสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรในในในสระน้ำในพื้นที่

พบปืนของผู้ตายเนี่ยปืนแก๊ปเนี่ย

อยู่ในระแวกเดียวกันกับที่พบศพผู้ตาย

แต่ละจุดที่เจอเนี่ยถ้าเอาเฉพาะตัวกระดูกเนี่ยมัน

มันอาจจะประมาณสักสี่ห้าเก้าอะไรประมาณนี้นะ
ในแต่ละจุดต่อจุดที่เจอกันสองสามรอบใช่ไหมคะ
กับเจอเสื้อเนี่ยห่างกันไม่เยอะ
แต่จุดที่เจอย่ามของผู้ตายซึ่ง
มันควรจะมีมีดสำหรับกรีดน้ำยางเนี่ย
ออกไปสักประมาณสามสิบเมตรได้ อืม คือเอาอย่างนี้นะคะคือดิฉันไม่แน่ใจว่า
โดยรูปของเรื่องราวที่เล่าเนี่ยมันทำให้เชื่อหรือว่าสงสัย
ไปทางเดียวคือว่าอาจจะโดนทำร้ายจากกรณีที่มีปากเสียง
กับคนอื่นเนี่ยนะคะแต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราตัดเรื่องก่อนนะถ้าเรา
ลองตัดเรื่องของคุณพ่อเขาออกไปก่อนเนี่ยนะคะไอ้ลักษณะของการ
พบเจอสิ่งของแม้กระทั่งซากก็แล้วแต่โดยโดยโดยสองรอบหลังของ
กระดูกเนี่ยยังยังต้องตรวจก่อนนะว่าใช่กระดูกมนุษย์ไหมใช่ของของ
คุณพ่อบ้านนี้หรือเปล่านะคะ คือมันก็ยัง มองได้ว่าเป็นการโดน
ทำร้ายเหรอคะ คือที่ไม่เข้าใจก็คือทำไมทำไม ถ้าเกิดว่าเขา
เนี่ยไปเสียชีวิตเองตรงจุดนั้นเนี่ยทำไมรองเท้าของผู้
ตายกับหมวกของผู้ตายถึงพบในจุดที่ห่างจากจุดจอดจักรยานสอง
ประมาณสองร้อยเมตร มันไม่ค่อยสอดคล้องกันถ้าเกิดว่าเขา อืม
จะเดินไปตายเอง ถึงแม้ว่าทางผลทางนิติวิทยาศาสตร์จะยัง
ตรวจไม่ได้ว่าเขาถูกทำให้ตายจากสาเหตุอะไรก็ตาม แต่มัน ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าเขาจะตายเองตรงจุดนั้น วันวันนี้ตอนที่ไปพบ
ผู้การพินโยเนี่ยท่านว่าไงบ้างคะ ท่านก็บอกว่าคดีเนี้ยตำรวจ
ยโสธรเนี่ยทำเต็มที่ไม่ต้องกลัว เต็มที่ อืม แต่มัน ยาก อ่าแต่มันยากไหมอะ แต่ ว่า
เชิญค่ะคดีเนี้ยทางท่านก็บอกว่าเป็นคดีที่ยากนะเป็นคดีที่ยากทีเนี้ยในมุมหนึ่ง
พอเราเข้าไปดูในจุดที่พบกระโหลกศีรษะ

เราเองก็ตั้งข้อสังเกตได้อย่างหนึ่งว่า
ที่ทำไมตำรวจร้อยเวรไม่เอาผู้ต้องสงสัยไปตรวจร่างกายก่อน
ว่ามีสภาพบาดแผลอะไรหรือเปล่า
ถ้าเราตั้งทฤษฎีว่ามีคนเอาศพไปทิ้งตรงนั้น
คนที่แบกศพไปทิ้งตรงนั้นจะต้องถูกอ้อยบาดค่อนข้างเยอะ
แต่จะมาตรวจหลังจากผ่านมาแปดเดือนคงไม่มีความคืบหน้าหรอกครับ
แล้วตำรวจตรวจอะไรไว้บ้างคะตั้งแต่ตอนแรกเลยน่ะ
มีมีอะไร ที่ชาวบ้านที่ชาวบ้านเล่าก็คือชาวบ้านเนี่ย
จากจุดที่จอดจักรยานเนี่ยเขาเดินห่างกันสามเมตร
ประมาณร้อยคนเดินปูพรมเดินเหยียบต้นข้าวหาเลยว่า
ผู้ตายอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่เจอ
ชาวบ้านหาเองประมาณสัปดาห์หนึ่งตำรวจในพื้นที่ถึงได้ลงมาดู
ทีนี้การการเก็บหลักฐานหรือการสอบพยานเนี่ย
ตำรวจจะทำได้ดีกว่าชาวบ้านแต่ว่า ในช่วงที่หายแรกแรกเนี่ย
ไม่ได้มาแนะนำว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง
คือผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าผู้ตายไม่ได้มีนิสัยเดินเท้าเปล่า
ไปลุยในไร่อ้อย คือถ้าเขามีนิสัยเดินเท้าเปล่า ค่ะ ค่ะ
ก็จะสันนิษฐานอีกแบบนึงแต่นี่เขาไม่ได้มีนิสัยเดินเท้าเปล่า
เขายังใส่รองเท้าโบ๊ทไปไปทุ่งนา
ก็เชื่อว่าคงไม่เดินเท้าเปล่าไปยิงหนูในไร่อ้อยตรงจุดนั้น
ทนายรณรงค์ตอนที่ไปพบท่านผู้การเนี่ยนะคะ
ท่านยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรใช่ไหมว่า
ณตอนนี้ที่มีอยู่ในสำนวนมีข้อมูลมีอะไรยังไงบ้าง

ท่านก็บอกว่าจะทำให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคำสั่งว่าคดีนี้จะเป็นการตายตามธรรมชาติ
หรือเป็นการตายผิดธรรมชาติ
ทีนี้เรียนถามเผื่อค่ะขอความรู้ด้วยเผื่อในพื้นที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
คือ หายไปยี่สิบเจ็ดกันยานะแล้วกว่าจะมาพบกระดูกรอบแรกเนี่ยนะคะ
ก็คือมีนาคมแล้วอะ มันมันแทบจะไม่มีหลักฐานอะไรที่มันจะว่าถูกทำร้ายได้แล้วป่ะคะ
ถ้าในสามวันแรกตำรวจท้องที่ตรวจไว้มันก็จะอยู่ครบแต่ถ้าไม่ได้ตรวจไว้ก็จะบอกว่าคดีนี้ยาก
ตอนนี้ก็เหลือแต่เพียงพยานบุคคลซึ่งวันนี้ทางทางหลังจากที่ทนายลงเข้าไปในพื้นที่
ชาวบ้านก็เริ่มกล้าที่จะคุยกับตำรวจมากขึ้น วันนี้นะครับรถตำรวจเนี่ยวิ่ง กลางทุ่งนาหลายรอบมาก
ตำรวจเองก็หาข้อมูลอยู่ และท่านผู้การบอกว่าถ้าต้องสอบพยานร้อยปากร้อยกว่าปาก
หรือสองร้อยปากทั้งหมู่บ้านท่านก็จะสอบ เพื่อหาให้ได้ว่าเบาะแสของคดีนี้มันคืออะไรกันบ้าง
ผมบอกทางตำรวจว่าผมอยากให้ลองจำลองเหตุการณ์ดูว่าผู้ตายไปอยู่ตรงจุดที่พบศพได้อย่างไร
ในวันเวลานั้นเนี่ยมันมีใครเดินผ่านตรงจุดนั้นบ้าง
ทนายรณรงค์เอ่อเท่าที่ทำคดีที่อาจจะใกล้เคียงแบบนี้โดยเฉพาะคดีอย่างของคุณแม่น้องพลอยจำได้ใช่ไหมคะ

คือตอนนั้นคุณแม่ตามลูกอยู่กี่ปีนะสามใช่ไหม

แต่ทีนี้ อันนี้ยังไม่ถึงคดีของของน้องพลอยตอนนั้นที่คุณแม่เขาตามหาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าคือ มันมันต่างกันมากไหมถ้าสมมุติเราเทียบความยากที่จะไปหาได้ยังไงคือแม่เขาตามสามปีกว่าจะแบบมาร้องมาเป็นข่าวมาลื้อกันเนี่ยนะคะ
กับอันนี้เอาล่ะยังไม่ถึงปีแต่คือถ้าเทียบเทียบข้อมูลในมือมันมันยากมันยากต่างกันเยอะไหมคะ
มีการเก็บเบาะแสวงจรปิดหรือพยานบุคคล
สอบพยานชั้นต้นเอาไว้อย่างละเอียดทั้งหมดแต่ในคดีนี้มันไม่มีขนาดนั้น
พยานอย่างเช่นว่าเถียงนาเนี่ยมันก็จะมีที่ดินข้างเคียงอยู่ประมาณสองคน
ในช่วงที่หายตัวไปก็ไม่ได้มีการสอบปากคำ
พอมาเจอศพหลังจากนั้นไปแล้วสามเดือนสี่เดือนถึงค่อยมาสอบปากคำ
มันก็เลยไม่เหลือพยานที่จะจดจำรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเหมือนกับคดีอื่น
แต่แต่อย่างหนึ่งคือคดีนี้ทางรองผู้บังคับการฝ่ายสืบสวน
ท่านบอกว่าท่านเป็นหนึ่งในทีมที่ทำคดีผออ้อย
ก็จะทำเต็มที่สุดความสามารถแต่ท่านบอกอย่างหนึ่งว่าคดีนี้มันยาก
ยากเพราะว่ามันทิ้งช่วงมานานหรือว่ายากเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุคะ
คือก็ในช่วงที่เกิดเหตุใหม่มันไม่ได้เก็บหลักฐานอะไรเอาไว้
คือพอคนหายแต่ยังไม่พบศพก็คิดว่าเป็นแค่คดีคนหายออกจากบ้านธรรมดา
คือทั้งทั้งหมดเท่าที่เท่าที่ทราบวันนี้ก่อนนะเท่าที่ทราบวันนี้คือว่าอาจจะมีการสอบใหม่แล้วก็สอบเพิ่มอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
ท่านบอกว่าถ้าต้องสอบทั้งหมู่บ้านก็จะสอบ

แล้วน้ำหนักมันจะไปมันจะไปกลายเป็นคดีอาญาว่า

เพราะว่าก็ยังไม่ได้สอบเพิ่มใช่ไหม
วันนี้อาจจะมีอาจจะสองสามคนที่คุณสุกัญญาบอกว่าสักครู่นี้
แล้วพรุ่งนี้ประชุมแล้วจะกลายเป็นคดีอาญา
ว่าเสียชีวิตผิดปกติได้เหรอคะ?
เป็นไปได้ครับเพราะว่าในจุดที่พบศพเนี่ย

ซึ่งพอหลังจากที่ทางจังหวัดยะโสธรลงไปดูสำนวนเองเนี่ย
ก็มีหลายประเด็นที่เขาก็ยังไม่เชื่อว่าเขาจะตายเองตรงจุดนั้น
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ทางเบื้องต้น
ตำรวจจะสรุปว่าคดีนี้
จะรับเป็นคดีฆาตกรรมหรือจะเป็นคดีตายเอง
เพราะผมก็ถามแล้วว่าเป็นไปได้ไหม
ผู้ตายจะเป็นลมเสียชีวิตตรงนั้นเอง
ซึ่งยังไม่มีใครตอบเรื่องนี้
เท่ากับว่าเอางี้เท่าที่ทนายรณรงค์ไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็ดูจากพฤติกรรมต่างของคดี

แม้แต่ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยนะคะ
คือก็มองว่าไม่น่าจะเสียชีวิตเอง

แต่ว่าที่ดูแล้วจะเบาใจคือว่าตอนนี้เนี่ยคือทีมที่ลงมาช่วยเป็นทีมจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นทีมจังหวัดที่วันนี้คือจริงแล้วตำรวจก็ลงพื้นที่อยู่แต่อย่างหนึ่งครับ
พื้นที่ในที่เกิดเหตุที่เริงนกทาเนี่ยเป็นจุดที่เป็นชนบทต้องขับรถจากตัวจังหวัดมาประมาณสองชั่วโมงกว่า
แล้วก็เป็นทางดิน มันมันจึงค่อนข้างจะลำบากแน่นอนว่าสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลย อืมอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการจะใช้สัญญาณโทรศัพท์ช่วยในคดีนี้มันก็เป็นค่อนข้างยากหน่อย
เอ๊ะเอ่อสภพื้นที่เนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเยอะไหมคะ
ประมาณชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งได้ครับชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่าได้ค่อนข้างไกล

โรงพักจะมาที่หมู่บ้านนี้ต้องเดินทางประมาณชั่วโมงกว่า
ส่วนจากโรงพักนี้จะไปจังหวัดก็ต้องเดินทางประมาณชั่วโมงกว่า
เอ่อณตอนนี้เนี่ยนะคะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีทางตำรวจของโรงพักพื้นที่มา มาดูใช่ไหมเป็นจังหวัดเลยใช่ไหมที่เข้ามา
ผมผมเข้าใจว่าตอนนี้ทางจังหวัดน่าจะเป็นคนควบคุมการสืบสวนทั้งหมดโดยอาจจะใช้ตำรวจในพื้นที่เข้ามาช่วยทำคดีเพราะว่าในพื้นที่จะมีความรู้เรื่องพื้นที่ในการค้นหามากกว่า อืมอืม
อย่างเช่นวันนี้ที่ผมสังเกตดูคือรถตู้ตำรวจวิ่งขึ้นไปบนเขาไม่รู้ไปตรวจอะไร
เพราะว่ามีจุดหนึ่งที่ชาวบ้านให้เบาะแสว่ามีคนเอายางรถยนต์มากองสุมกันไว้แล้วก็เหมือนกับมีการเผาเกิดขึ้นหลังจากที่เขาหายไปประมาณสองเดือน
ซึ่งตรงนี้ตำรวจยังไม่ได้ตอบว่าที่ขึ้นไปบนเขาเนี่ยไปตรวจอะไรบ้าง
ใหม่ก็ปิดล้อมเขาขึ้นไปหากัน

เดี๋ยวตกลงนี่ก็คือข้อมูลว่ามี

คือมีคนพบว่าหลังจากหายไปสองเดือน
แล้วบนเขาเนี่ยเจอว่ามีคนเอายางรถมาสุมกันเผาอะไรสักอย่างอย่างนี้เลยเหรอ
มีคนที่เป็นเจ้าของมาแถวนั้นที่อยู่ติดกันกับจุดที่เผาเนี่ยเขาแจ้งมา

ซึ่งตำรวจเพิ่งจะมาสอบสวนภายหลังหลังจากที่เขาพบกระดูกแล้ว

เอางี้ค่ะทนายรณรงค์เดี๋ยวตามความคืบหน้าคดีนี้ต่อนะ
จริงเป็นคดีที่ ไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะคดีนี้
แต่ว่าคือเนื่องจากลูกสาวคาใจมากนะคะว่าพ่อตกลงเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่
เดี๋ยวยังไงตามคดีนี้กันต่อขอบคุณทนายรณรงค์ตอนนี้ยังอยู่ที่ยะโสใช่ไหมคะ

ฟังครับอยู่ฟังว่าอยากจะทราบว่าตกลงท่านจะรับเป็นคดีอาญา
หรือว่าเขาเป็นลมตายผมต้องการรู้ตรงนี้
ยังไงเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันอีกทีนะคะขอบคุณทนายรณรงค์ตอนนี้นะคะ

คุณผู้ชมค่ะและลากันไปเลยสำหรับคดีนี้เดี๋ยวตามกันต่อนะคะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะสวัสดีค่ะ